ส่วนชาวบ้านที่อุดรธานีเขาร่ำลือถึงความอาถรรพ์ของหนองปลาซิล
เขาบอกว่าหนองปลาซิลแห่งนี้ขุดมายี่สิบห้าปีแล้ว
แต่มีคนตายสิบศพแล้ว
และศพล่าสุดนี่นะคะชื่อนายบัวลอยค่ะ
กว่าคนจะไปเห็นคือลอยขึ้นอืดแล้วนะคะ
และการชนสูตรเบื้องต้นก็คือน่าจะตายมาแล้วประมาณสองวัน
ตำรวจสพนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ไปพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
และอาสามูลนิธิกู้ภัยสว่างเมธาค่ะ
น้องน้ำแห่งนี้ความกว้างนะคะประมาณยี่สิบไร่กว้างมาก
ชาวบ้านจำนวนมากยืนมุงดูอยู่ริมฝั่ง
เพราะว่าไปพบ ศพชายไม่ทราบชื่อนะคะแกเป็นคนเร่ร่อนป่ะพี่
แต่ภายหลังตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ทราบชื่อว่านายบัวลอยโพศีดาอายุสี่สิบหกปีค่ะ
คว่ำหน้าขึ้นอืดห่างจากฝั่งประมาณห้าเมตร

จากการชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
น่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำ
และเสียชีวิตมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
นายสุพรรณภาริสชาวบ้านในพื้นที่ผู้พบศพเล่าว่า
เช้านี้ตัวเองมาหวานข้าวที่ทุ่งนาห่างจากหนองปลาซิวห้าร้อยเมตร
หวานข้าวเสร็จก็เดินขึ้นมา
ทีนี้มองไปที่หนองน้ำเห็นศพค่ะ

ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นศพแหละแต่เห็นว่าเป็นคนลักษณะคล้ายคน
ใครเอาตุ๊กตามาทิ้งไว้ตัวเองสายตาไม่ดี
หลังจากนั้นมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาค่ะ

ตรงนั้นน่ะที่เห็นความหน้าน่ะ คนหรือตุ๊กตา
พอยืนยันพร้อมกันวัยรุ่นบอกศพเท่านั้นแหละค่ะ
มาเลยโทรด่วนเลยนะคะ
แล้วพอนำศพขึ้นมาก็ปรากฏว่าสืบไปสืบมา

นายบัวลอยมีที่นาอยู่ใกล้กับหนองปลาซิลนะคะ
โดยปกติผู้ตายเป็นคนโสดค่ะสันโดดไม่สูงสิงกับใคร
แต่ดื่มเหล้าบ่อยมักจะมานอนอยู่เถียงนาประจำ
นายสุพรรณเชื่อว่าคนที่พบศพเนี่ยนะคะเป็นอาถรรพ์
เพราะตั้งแต่ขุดน้องปลาซิลมา ยี่สิบห้า ปี
มีคนจมน้ำที่หนองเนี่ยไปแล้วสิบศพ

ก็เป็นศพผู้ชายจมน้ำเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองเดือนที่แล้วนี่เอง
ตนคิดว่านี่น่าจะมีอาถรรพ์แล้วแหละ
ระบุด้วยนะอาถรรพ์สารเจ้าแม่สิ้นเหียนค่ะ
ตั้งอยู่พร้อมกับขุดหนองปลาซิลห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรเอง

ผู้ตายอาศัยอยู่เถียงนาตามลำพัง
แต่เนื่องจาก สองถึงสาม วันอากาศร้อน
ผู้ตายจึงได้ถอดเสื้อถอดกางเกง

แต่น่าจะเกิดวูบจมน้ำเสียชีวิต
ไม่มีใครเห็นจนศพลอยอืด

ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ